คลิปนี้ก็มีคนถ่ายไว้ได้เหมือนกันนะฮะค่ะลงติ๊กต๊อกด้วยอืม
คือรถแห่เขาเจ้าภาพเขาจ้างมางานบวชนาคนะปรากฏว่ามีหญิงสาวสามคนมันมาก
ไปเกาะรั้วไม้ไผ่ของคุณป้าท่านหนึ่ง ดูนะเจ้าของบ้านเขาทำยังไง มันเกินไป ค่ะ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

เนี่ยเขาติดต่อมาขอให้ลบคลิป ก็ลบให้

แล้วมีคนเอาไปลงติ๊กต๊อกด้วยนี่น้องปูเป้ก็ทำท่าให้
ดูด้วยนะ มีทำท่าให้ดูใช่ไหม น้องบอกนี่
หนูก็เป็นนักร้องประจำวงนี่แหละ เห็นเขามันมากเขาเต้นอย่างนี้ ค่ะ
หนูก็เลยอัดคลิปเอาไว้ แต่วงหนูเลยดังไปเลยนะตอนนี้
ตอนนี้งานเข้าเยอะมาก ลองฟังน้องเขาหน่อยนะ
หัวที่พังหัวที่พัง
เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงค่ะ แล้วก็จับค้อนมาแล้วก็ฟาดใส่บอกว่าหัว แล้วก็ทำไงครับ
ข่อยเด้อหัวข่อย แบบเหมือนเหมือนการหยอกกัน
ค่ะแบบการแบบการแบบหยอกวัยรุ่นว่าอย่ามาทำนะรั้วจะพัง เป็นรั้วไม้ไผ่ มันเป็นรั้วไม้ไผ่ใช่ไหม อ้าว
คนดูไปสี่ล้านห้าล้านครั้งแล้วนะฮะในติ๊กต๊อกนะครับ
แต่ในมุมหนึ่งก็เราก็ต้องเข้าใจกันนะ